พาไปดูเรื่องนี้กันบ้างกันแล้วกันครับ
ออนไลน์กำลังฮือฮาเพราะไปมีคลิปภาพของพระรูปหนึ่ง

นุ่งห่มจีวอนเนี่ยด้วยผ้าหลากสีมากเลยและดูซอมมาซ่อมาก
ได้รับการขนานนามว่าพระรูปนี้คือพระจี้กงแห่งเมืองไทย

พระรูปนี้ครับคือหลวงปู่เกษตรปะคุโนอายุแปดสิบปี
แห่งวัดเขาหินเทินที่จังหวัดประจวบคิริขันครับ
หลายคนได้เห็นคลิปของหลวงปู่แล้วรู้สึกแปลกใจ
ทำไมพระท่านนุ่งห่มจีวอนแบบนี้ล่ะเนี่ย
ทำไมผ้ามีหลายชิ้นมีหลายสีจังเลย
บางคนหยิบไปเชื่อมโยงกับใครรู้ไหม
พระจี้กงครับพระจี้กงเนี่ยนะฮะ
ตามตำนานตามคำโบราณเขาเล่าว่า
เป็นเหมือนกับว่าพระสติเฟื่อง
เราจะเห็นผ่านในหนังผ่านละครหลายครั้งนะฮะ
เป็นหลวงจีนครับเรื่องเล่าของจี้กงเป็นหลวงจีน
เนื้อตัวจะมอมแมมสกระปกนุ่งห่มจีวอนเก่าขาดขาด
ปะชุนด้วยเศษผ้าไปทั่วถือพัดใบลานผูกพัง
สะพายน้ำเต้าบรรจุเหล้าเอาไว้ที่ข้างกาย
อันนี้ตามตำนานและตามภาพวาดที่เรามักจะเห็นกัน

โดยจี้กงเนี่ยมักจะปรากฏตัวในที่ต่างๆครับ
เพื่อช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยตกทุกข์ได้ยากปราบปีศาจ
เวลาปีศาจมาก่อกวนนะถ้าเกิดใครดูหนังจีนเนี่ย
จะจำได้เลยฮะจะมีหนังจีนเกี่ยวกับเทพจี้กงอยู่นะฮะ
ด้วยวิธีการแปลกประหลาดเช่นเอาขี้ไคลมาปั้นเป็นยาลูกกรอย่างนี้
ใช้อิทธิฤทธปฏิหารในการช่วยเหลือชาวบ้าน
ภาพด้านซ้ายนั่นคือภาพของเทพจี้กงนะฮะหรือว่าหลวงจีนจี้กงนั่นเอง
เดี๋ยวลองดูภาพด้านซ้ายเต็มหน่อยก็ได้บางคนจะได้แบบเห็นภาพชัด
ว่าอ๋อนี่ใช่ไหมเทพจี้กงเนี่ยเห็นไหมเสื้อผ้าต่างๆที่เขาสวมใส่เนี่ย
เป็นชิ้นมีหลายสีและทำไมเหมือนกันเลยกับหลวงปู่เกษตรครับ
บอกเลยว่าท่านเอกลักษณ์โดดเด่นมากเลยนุ่งห่มจีวรด้วยผ้าหลากสีมาก
ตุลาคมที่ผ่านมาครับมีคนได้ไปกราบหลวงปู่
ก็ยังเห็นว่าท่านห่มจีวอนด้วยภาพบังสุกุลเหมือนเดิมเลย
แล้วท่านเย็บด้วยมือนะฮะเมื่อก่อนไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะ
สมัยก่อนไม่มีจักรเย็บผ้า คนรุ่นใหม่อาจจะแปลกตาครับ
ผ้าบางสุกุลเนี่ย เนื้อผ้าแต่ละสีความเข้มความอ่อนของสีผ้า
อาจจะไม่เหมือนกันครับและที่บางคนให้การขนานนาม
ท่านว่าเป็นพระจี้กงเนี่ยนะฮะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะท่านทำคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับหลวงปู่ท่านเป็นพระจริงและนุ่งห่มผ้าบังสุกุล
เป็นแบบนี้มา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะฮะ คือหลายคนที่แบบได้รู้จักท่านเนี่ยได้
ได้มาเจอท่านเนี่ยก็บอกว่าเจอแบบนี้มานานแล้ว
พระอธิการชะลัดสุจิตโตเจ้าอาวาสวัดถ้ำแฝดจังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าของคลิปบอกว่ารู้จักหลวงปู่เกษตรเมื่อยี่สิบสามปีก่อน
ตั้งแต่ยังเป็นพระบวชใหม่แล้วออกทุดงมาเจอท่าน
จากนั้นไม่ได้ติดต่อกันจนกระทั่งเห็นคนเอาคลิปโพสต์
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับหลวงปู่เกษตรปคุโนนั้น
มีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดจำวัดอยู่เพียงรูปเดียว
มุ่งศึกษาตามพระไตรปิฎกครับหลังจากที่คลิปของท่านเนี่ย
เผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน์ตอนนี้กลายเป็นว่ามีคนจำนวนมาก
ต้องการจะเดินทางไปเพื่อกราบสักการะหลวงปู่
แล้วบางคนอยากจะได้ของขลังวัตถุมงคลด้วย
แต่ท่านยืนยันบอกเลยว่าไม่ได้มีของขลังปลุกเสกอะไรให้นะ
มีเพียงแค่หลักธรรมคำสอนทางพระศาสนาให้เท่านั้นครับ
นี่ฮะพระจี้กงเมืองไทยพระจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับ